ท่านประธานที่เคารพดิฉันอมรัตน์โชคประมิตรกุล
ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะ
ท่านประธานคะในยุคสมัยแห่งวิกฤตผู้นำนะคะ
มีแต่สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันค่ะ
ทุกอย่างดูยากลำบากไปหมดนะคะ
แม้แต่ประชาชนอย่างพวกเราจะแยกโจรออกจากตำรวจ
ก็ยังแยกยากมากนะคะ
เกิดวิกฤตศรัทธาต่อเนื่องเป็นลูกละนาดไปถึงองค์กร
ทุกองค์กรนะคะองค์กรตำรวจค่ะ
การสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดมานะคะ

เราได้เห็นแล้วว่าเป็นการสลายการชุมนุมที่เกินกว่าเหตุ
ไม่ได้สัดส่วนและคอฝอทำตัวทำตัวเป็นผู้ปะทะกับฝูงชนเสียเองนะคะ
มีการยิงแก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางโดยไม่จำเป็น
ไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะคนที่มาร่วมชุมนุมนะคะ
แต่คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเช่นคนที่แฟลต์ดินแดง
ก็ได้รับแก๊สน้ำตาจนเสียสุขภาพไปหมดนะคะ
ผู้หญิงมือเปล่าอายุเพียงหกสิบเจ็ดก็ถูกตั้งข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ตั้งข้อหาร้ายแรงมีคลิปเป็นหลักฐานพยานและงานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องโดนดำเนินคดีกลับ
ล่าสุดค่ะที่น่าสะเทือนใจกับคนไทยทุกพวกเรามากที่สุดนะคะ
เมื่อสองวันก่อนคลิปผู้กำกับใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวนะคะ
ซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อรีดทรัพย์ค่ะ

ดังที่มีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูลปี หกสิบ
ว่าจะทำการปฏิรูปตำรวจบัดนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ดิฉันขอทวงถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ดูแลกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าท่านจะมีความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์อย่างนี้อย่างไร
ในเมื่อการปฏิรูปองค์กรตำรวจไม่เกิดขึ้นและยังมีคำสั่งคอสช.
ให้รวบอำนาจการบริหารองค์กรตำรวจเข้ามารวมศูนย์ในส่วนกลาง

เป็นต้นเหตุให้มีการซื้อขายตำแหน่งโยกย้ายวิ่งเต้นนะคะ
ดิฉันนะคะ แด่ความโง่โอหังปล่อยปละละเลย
และฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนตัวเล็กตัวน้อยนะคะ
ในฐานะที่ดิฉันเป็นตัวแทนประชาชน
คนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีดิฉันขอมอบสิ่งนี้ค่ะท่านประธาน
ถุงดำสิ่งนี้นะคะขอมอบให้ท่านนายกรัฐมนตรี
ไปพิจารณาเอานะคะว่าท่านจะใช้กับตัวเองอย่างไรบ้าง